พี่โป๊ปธนวัฒน์เนี่ยกลับมาแล้วค่ะ

ดารากฎเหล็กที่เรื่องเยอะมากมายนะคะ

แต่ไม่ได้โหดถึงขนาดนั้นนะคะ

ไปฟังพี่หมื่นพี่โป๊ปเปิดใจเลยค่ะ

โอ้โหขนาดนี้ไม่เป็นแล้ว

กฎของผมก็จะออกมา

ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง

แล้วก็โอเคถ้าแฮปปี้ก็ทำงานด้วยกัน
ถ้ามันเยอะไปเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไร

ผมก็เวลาผมกินอาหารผมก็กินเองเลยครับ
ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ
ถ้าผมคิดเกินนี่ลูกค้าหลายรายนี่จนไปแล้ว

ผมก็เลยไม่ได้ต้องรีบไปไหนอะไรอย่างนี้
อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็มีเพจดังเพจนึงเนี่ยค่ะ

ทำไมมันคลับคล้ายจะเป็นพี่โป๊ปค่ะ
งานนี้พอบรรดาแฟนคลับรู้ไปถล่มเพจดังกล่าว
โอ้โหวุ่นวายใหญ่โตไฟไหม้มาก
พี่โป๊ปเลยต้องออกมาปรามแฟนคลับ
แล้วจะเป็นจริงหรือเปล่าไปฟังเลยดีกว่าค่ะ

คือเขาเรียกว่ากดไลค์กดอะไรในไอจีอยู่แล้วครับ

นี้ยังไงก็สวยๆก็กดไม่สวยก็กดแล้วแต่ กดได้ เรื่องปก เวลาพี่เอกคือเรื่องปกติ
ชอบการตอบนะ
สวยก็กดไม่สวยก็กดอย่าสนใจเรื่องไอจีเลย เป็นธรรมดา

ในชีวิตประจำวันเขาเราก็กดไลค์ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะนะคะแต่ว่าจ
ชอบหื่นกระหายอะไรขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าเข้าใจผิดเนาะ